ไปดูความคืบหน้าคดีคนร้ายบุกเข้าไปลักขโมยทองคำจากร้านทองในจังหวัดนครสวรรค์
ไปจนเกลี้ยงร้านน้ำหนักรวมกว่าสองร้อยบาทนะครับ
ล่าสุดตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วคาดว่ากบดานอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ
ส่วนวิธีการก่อเหตุนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
พลตำรวจตรีดำรงเพชรพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนร้ายขโมยทองที่ร้านทองทวีชัยสี่ท้ายตลาดสะพานดำ
ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์พบร่องรอยของคนร้ายที่แอบเข้ามาทางประตูข้างร้าน
และได้ปีนกำแพงห้องงัดฝ้าเพดานเข้าด้านหน้าร้าน
ขโมยสร้อยทองบริเวณหน้าตู้โชว์น้ำหนักรวมกว่า สองร้อย บาท
และนำกล่องบันทึกภาพกล้องวงจรปิดไปด้วย
นายวินัยทวีชัยถาวรเจ้าของร้านเล่าว่าปกติจะปิดร้านหกโมงเย็น
แล้วนำทองคำทั้งหมดไปเก็บไว้ในตู้เซฟก่อนกลับบ้าน

วันเกิดเหตุก็ตรวจตราและปิดร้านตามปกติ
รับว่าไม่ได้เก็บทองคำใส่ตู้เซฟ
เพราะตั้งใจว่าหลังออกไปรับประทานอาหารเสร็จจะกลับมาเก็บ
และระหว่างที่กำลังปิดร้านก็พบความผิดปกติ
คือแม่กุญแจที่คล้องประตูข้างร้านไม่ใช่ของเดิม

ก็เลยล็อกประตูกับแม่กุญแจอันใหม่
จากนั้นก็พาครอบครัวออกไปรับประทานอาหารเย็นแล้วกลับบ้าน

พอมาที่ร้านทองอีกครั้งในช่วงเช้า
ก็พบว่าสร้อยคอทองคำได้หายไป
เปิดมาร่วมสามสิบปีไม่มี
ทีนี้เราก็เลยแต่ก่อนเคยคิดเลยนะว่าเก็บให้ละเอียดยิบเลยนะ
พอหลังๆนี่ก็เหนื่อยจากงานมาก
ก็เลยก็เลยไม่เป็นไร

โดนเยอะ โดนไป
ก็หมดไปประมาณ เจ็ดแปดล้าน
ส่วนลูกจ้างในร้านมีแม่บ้านเพียงสองคน

ไม่พบพิรุธที่สอว่าจะมีส่วนรู้เห็น

นางสายันกันเพชรแม่บ้านของร้านทองบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นชายคนหนึ่งมาสอบถามจะซื้อสร้อยทอง
ติดต่อกันประมาณ สองถึงสาม วัน
จะมาช่วงเย็นก่อนปิดร้านทุกครั้ง

ก็ไม่เห็นชายคนนี้กลับมาที่ร้านอีก
ขณะนี้ตำรวจทราบแล้วว่าคนที่ก่อเหตุคือใคร

ซึ่งมีเพียงคนเดียวไม่มีผู้ร่วมขบวนการ
ส่วนวิธีโจรกรรมคือได้มาดูลาดลาวไว้
สบโอกาสอาศัยจังหวะที่ทุกคนในร้านทำงาน
แอบนำกุญแจล็อกประตูไปเปลี่ยน

แล้วไขกุญแจเข้าไปกวาดทองคำหลบหนี
น่าจะมีคนร้ายเพียงคนเดียว
น่าจะนะน่าจะนะครับ
แต่ยังไงก็จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปนะครับ
กล้องวงจรปิดเนี่ยมันมันตัวจริง
จริงผู้เสียหายเขาเขามีกล้องนะครับ
แต่ว่า หลักแล้วเนี่ยมันก็ต้องต้องเปิดตลอด
แต่ว่าขณะเกิดเหตุตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่
ห้าเนี่ย ทางผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้เปิดกล้องวงจรปิด
ประกอบกับคนร้ายเขาเข้าใจว่า

ก็ลักเอา ฮาร์ดดิสก์ไปด้วย

ล่าสุดพนักงานสอบสวนได้แกะรอยจนพบว่า
คนร้ายหลบหนีออกจากจังหวัดนครสวรรค์

มั่นใจว่าอีกไม่นานจะสามารถจับกลุ่มตัว

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน